การระบำช้างผ้าเป็นการแสดงที่มีการเริ่มต้นการแสดงเพื่อสืบสารประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมพื้นถิ่นในการแห่ช้างผ้า
เนื้อหาคำร้องในบทเพลงที่ใช้ประกอบการร่ายรำระบำฟ้อนจึงมีเนื้อหาคำร้องที่ถ่ายทอดเกี่ยวกับที่มาของประเพณีการแห่ช้างผ้า
ซึ่งความผูกพันกับช้างตามวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ไทยใหญ่บ้านเมาะหลวงจังหวัดลำปาง
สื่อสารคติความเชื่อผ่านประเพณีและถ่ายทอดผ่านการระบำช้างผ้าเพื่อย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของงานประเพณี
นั้นเด่นแสดงให้เห็นกตัญญูตา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน